ในห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสงย่านบางพลัดเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่าชื่นชมตำรวจค่ะ
งานนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วทำงานไวนะคะ

แล้ววันนี้นำตัวคนร้ายมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่กล้องวงจรปิดวินาทีที่คนร้ายไปก่อเหตุเห็นไหม
หมวกแก๊ปแบบนี้นะคะไปทำทีขอดูทอง
เอากระดาษที่ตัวเองเขียนอะไรมาก็ไม่รู้
ไปให้พนักงานอ่างอ่าน เบี่ยงเบนความสนใจ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละค่ะไปปล้นเลยได้ทองไปร้อยกว่าบาทนะคะ
แต่ถึงตอนนี้คนร้ายก็ยังไม่บอกนะว่าทองเน็ตเนี่ยน้ำหนักทองคำเนี่ย
ไปเท่าไหร่กันแน่อ้างนู่นอ้างนี่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายอัศวินบุญเมืองเป็นผู้ต้องหาชิงทองร้านทองออโรร่า
สาขาตั้งหัวเสงธนบุรีย่านบางพลัดถูกตำรวจบางพลัดจับกลุ่มตัวได้
วันนี้นำตัวมาทำแผนประกอบรับคำสารภาพ จุดแรกที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนก็คือบริเวณ
ด้านหน้าห้างทองตั้งหัวเสงที่คนร้ายนำรถจักรยานยนต์มาจอดไว้
แล้วก็ไปจุดที่สองก็คือบริเวณจุดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งใช้เป็นยานพานะในการหลบหนีก่อนที่จะเดินขึ้นไปบนห้าง
แวะกินอาหารร้านชาบูก่อนจากนั้นมุ่งหน้าไปที่ร้านทองออโรร่า
เพื่อลงมือก่อเหตุโดยมีการส่งกระดาษที่เขียนข้อความไว้
ส่งให้กับพนักงานอ่านแล้วใช้ปืนปลอมก่อเหตุ
ซึ่งพนักงานก็หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้น
พนักงานก็พยายามที่จะโทรแจ้งตำรวจนะคะ
สร้อย ขอดูสร้อย เราพูดว่ายังไงอะ ขอ ขอดูสร้อยที่เคยมาดู
ให้กระดาษก็ปืนขึ้นมา กระดาษเราเขียนว่าไงเอาคร่าวๆ
ก็คือไม่อยากให้เขาขัดขัดขืนครับ

ดังมั่นใจพี่ดังมั่นใจ ถึงแม่เขา

สือ บอกครับ บอก มาดูกี่รอบ

อ๋อใช้ปืนบีบีกันในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ ค่ะ
พลตำรวจโทสุธิพลวงปิ่น
ตำรวจนครบานก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว บอกว่าภายหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ผู้ต้องหาได้หลบหนีไปตามที่ต่างๆพร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุ
จนเมื่อวานนี้ตำรวจสืบสวนจนทราบว่าคนร้ายเนี่ยไปหลบซ่อนตัวที่ไหน
ก็คือภายในโรงแรมย่านจังหวัดนนทบุรีนี่นะคะตำรวจไปตามไปจับกลุ่มแบบนี้
โดยมีเพื่อนร่วมกันปาร์ตี้ยาเสพติดกันสักประมาณ สี่ถึงห้า คน
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยตรวจพบ ตรวจพบปัสสาวะสีม่วงทั้งหมดแต่ว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ปัสสาวะไม่ได้เป็นสีม่วงนะคะ ผู้ต้องหายังอ้างว่า ทองที่ได้ไปเนี่ย
นำไปฝากเพื่อนให้หลอมแล้วแต่ดันไปโดนเพื่อนโกงทอง
รวมทั้งยังเอาไปจ่ายเป็นค่ายาเสพติดแต่ตำรวจบอกว่าคำให้การนี้
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเพราะอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ย
อาจจะเอาไปซุกซ่อนไว้ที่อื่นนะคะ
คนที่รับไปหลอมโกงเขาไปอีกแต่อยู่ในขั้นตอนที่พนักงานสืบสวน
กำลังดำเนินการติดตามทางตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย
เขาแจ้งว่าเขาไปใช้หนี้ยาเสพติดตามที่ผมได้รับรายงาน
แต่เท่าที่ทางฝ่ายสืบสวนแจ้งว่าที่พูดให้ฟังนี่ก็หมายว่า
มันต้องอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนว่าเขาเอาไปจริงหรือไม่
หรือเอาไปฝากใครแล้วแกล้งบอกกับเราอันนั้นเป็นเพียงคำพูดของเขา
อย่างเช่นบอกว่าเอาไปให้พวกเอาไปหลอม หรือจ้างให้เขาไปหลอมแล้วถูกโกงไป
ก็นี่คืออีกส่วนหนึ่งเป็นเพียงคำพูดของเขา
แต่เราอยู่ในระหว่างที่เราต้องดำเนินการในการติดตาม
คำให้การของนายอัศวินเนี่ยนะคะผู้ต้องหาเนี่ย
สำหรับทองคำน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท
ผู้ต้องหาได้ไปพร้อมกับเงินสดอีกสี่หมื่นบาท
ตำรวจสามารถตรวจยึดของกลางมาได้เพียง เก้าสิบเจ็ด บาททองคำเท่านั้น
พร้อมกับอาวุธปืนทั้งปืนปลอมแล้วก็ปืนจริงขนาดสิบเอ็ดมม.
ทำให้ตำรวจต้องมีการสืบสวนขยายผลว่า
ของกลางที่หายไปคนร้ายนำไปขายจริงหรือไม่
หรือนำเอาไปฝากใครเอาไว้
เบื้องต้นเจ้าตัวยอมรับสารภาพ
บอกว่าทั้งหมดทำเพียงคนเดียว
ไม่มีขบวนการไม่มีใครเกี่ยวข้อง
ตำรวจบอกว่าก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา
อัศวินในข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืน
แล้วส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ